สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของท่านพิพากษาคณากรเพียรชนะ
เป็นข่าวใหญ่มาตั้งแต่วันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์
เปิดสัปดาห์นี้ขึ้นมาวันจันทร์ เรื่องก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่
เท่าที่จะสรุปทิศทางข่าวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
หนึ่ง ข่าวมาจากจังหวัดยะลา มาจากศาลจังหวัดยะลา
ว่าการยิงตัวเองคราวนี้หวังผลจะสังเวย หวังผลจะให้เสียชีวิตเลยนะครับ
เพื่อสังเวยต่อต้าน ที่ท่านผู้พิพากษาเข้าใจว่า
ท่านถูกแทรกแซง ในการอ่านคำพิพากษาในการเขียนคำพิพากษา
แทรกแซงจาก ผู้ที่อยู่สูงกว่า
ซึ่งเห็นไม่ตรงกัน ในคดีเกี่ยวกับความมั่นคง
ท่านผู้พิพากษาคณากรเห็นว่าควรจะยกฟ้อง
แต่ว่า มีคำแนะนำมาแทรกเป็นลักษณะแทรกแซงว่า
ควรต้องโทษประหารชีวิต

ท่านผู้พิพากษา ก็พิพากษาอ่านคำพิพากษายกฟ้องครับ

เมื่อตัดสินใจ ยกฟ้องแล้ว
ทำไมต้องคิดปลิดชีพตัวเอง
คำตอบที่ตามมาจากแวดวง วงการนี้ก็บอกว่า
เพราะท่านคณากรคิดว่า
ถ้าไม่ทำตาม ก็จะมีปัญหาตามมา
หลายเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของตัวท่านเอง
ถึงแม้ว่าจริงอยู่ในระบบระเบียบของศาล
แต่งตั้งเขาเป็นไปตามระบบระเบียบของศาล

เพราะสุดท้ายต้องไปจบที่คณะกรรมการ ตุลาการคือกต.
แต่ว่า ท่าน คณากรก็ตัดสินใจแบบนั้น
มุมที่สอง มีคำให้สัมภาษณ์ของคนที่เกี่ยวข้องตามมา ทันทีที่เป็นข่าวเรื่องนี้
คนคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้อยู่ในแวดวง อัยการชื่อปรเมศวร์อินทรชุมนุม
ที่มาออกรายการ ของคุณจอมขวัญบ่อยหน่อยในช่วงหนึ่ง
คุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมเป็นอธิบดีอัยการสำนักคดีอาญาธนบุรี
ท่านบอกว่าเรื่องนี้อย่ารีบวิจารณ์
สิ่งที่เห็นเพราะอาจจะเป็นภาพลวงตา
หลายครั้งที่เป็นเรื่องโอละพ่อ
มามุมที่สามมาแนวเดียวกันเลยครับ
มีหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ว่า
มผู้พิพากษายาลายิงตัวเอง

คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสประชาธิปัตย์ ที่โพสต์ข้อความว่าองค์กรศาลคือเป้าหมายของการทำลาย
แต่หลายคนคงคิดไม่ถึงว่า จะเป็นแผนการร่วมมือจากคนในศาล คนในของศาลกับนักการเมือง ที่จ้องทำลาย
นักการเมืองดังกล่าวเคยโพสต์เฟซบุ๊กว่า ได้รับข้อมูลจากผู้พิพากษาและจากฝั่งจำเลย
ก่อนที่จะแก้ข้อมูลจากฝั่งจำเลยเป็นข้อมูลจากผู้หวังดีเพราะหมิ่นเหม่ผิดกฎหมาย
แล้วก็ยืนยันว่าจะเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวที่ได้รับจากทั้งสองฝ่าย
สะท้อนว่าพวกเขาทำงานร่วมกันมาร่วมหนึ่งเดือน
ที่สำคัญคดีของหัวหน้าพักของนักการเมืองคนนี้ ใกล้
ใกล้ที่จะตัดสินและผู้พิพากษาดังกล่าวเคยไปร่วมโพสต์ข้อความต่อประเด็นนี้ด้วย
ถัดมาท่าทีของนายกรัฐมนตรี ผ่านมาทางโฆษกรัฐบาล
ซึ่งบอกว่า นายก ขอให้ทุกฝ่าย
รอผลการประชุมกต.เสียก่อน
ซึ่งคอตเขานัดประชุมคณะตุลากรรมการตุลาการวันนี้ครับ

ส่วนที่ แหมเป็นสายล่อฟ้ามากหน่อย
เป็นหมู่บ้านกระสุนตกเลยครับ
เจ้าเก่าฮะคือสสปารินาไกรคุป
เพราะเธอโพสต์แสดงความเห็นทันทีที่เรื่องนี้เป็นข่าว
ธรรมนองว่า เป็นการจัดฉาก
โอ้โหพอมาทำนองนี้ ร้อนถึงรัฐบาลสิครับ
ดรนรมนภินโยสินวัฒน์
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
เป็นเรื่องของภักดิ์พลังประชารัฐ
เพราะเธอเป็นสอสอพลังประชารัฐไม่เกี่ยวกับรัฐบาล

ส่วนข่าวจากพรรคพลังประชารัฐล่าสุด มีรายงานว่าผู้หลักผู้ใหญ่ หลายคนในพรรค
เอือมระอากับพฤติกรรมของสสคนนี้มาหลายครั้งแล้ว เคยเตือนแล้ว ก็ไม่ฟัง
ฉะนั้นให้ถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัว พรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยว
ฉะนั้นมาถึงวันนี้ ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงต้องรอฟังกต.ประชุมกัน
แต่ว่าความรู้สึกลึกของคนในสังคม แน่นอนครับ
เรื่องนี้เขามีความรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเรามีปัญหามานานแล้ว
แม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับศาล ก็มีคนเชื่อลึกๆว่ามีปัญหา
แต่เพราะเอิญว่า คนจะไปวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินคำพิพากษาของศาลไม่ได้
มีกรอบ ที่ต้องคอยระมัดระวังอยู่ แต่คนเชื่อครับ
ถึงแม้ว่า จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แต่ความเชื่อในใจของคนในสังคมไทยนี้
มีมานานพอสมควรแล้วเกี่ยวกับปัญหากระบวนการยุติธรรม

ปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นเกี่ยวกับท่านผู้พิพากษาคณากร
มันคงไม่จบเรื่องว่าท่านรักษาหายแล้วเป็นปกติ
แล้วทุกอย่างคืนสู่ปกติ
มันน่าจะมีแรงกระเพื่อมที่จะสะท้อนว่า
ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น

เรามีระบบ เรามีคณะกรรมการ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
แล้วเขาก็ไปออกกฎหมายกันมา
ตอนนี้กฎหมายยังไม่บังคับใช้
แต่ว่าถ้าไปดูกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
กับที่คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

มีหลายเรื่องจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง

การปฏิรูปพนักงานสอบสวน
ซึ่งจะอยู่ในส่วนของปวิอาญา
และอยู่ในส่วนของพรบตำรวจ
ที่เราพูดกันแล้วพูดกันอีกว่า
จุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม
อยู่ที่กระบวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนของตำรวจ
ถ้าต้นทางมีปัญหาบูดเบี้ยว
กลางทางปลายทางก็บูดเบี้ยว
พรบตำรวจฉบับใหม่ที่ บรรจุว่า
กระบวนการสอบสวนจะต้องดำเนินการยังไง
พรบปวิอาญา ที่จะออกตามมาเนี่ย
ก็เป็นเรื่องเดียวกันคือจะมีการปฏิรูป พนักงานสอบสวนครับ
อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ พนักงานสอบสวนก็มีปัญหาเรื่องถูกแทรกแซง
ในรอบไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ตำรวจฆ่าตัวตายไปแล้วหลายคน
สี่คนในจำนวนนั้นเป็นพนักงานสอบสวน
บางคนพอบอกว่าจะย้ายจากอีก หน้าที่หนึ่งไปเป็นพนักงานสอบสวน

เป็นข่าวพนักงานสอบสวนเครียดและฆ่าตัวตายมามากแล้ว
เพราะเขามีแรงกดดันจากการถูกแทรกแซงของผู้ใต้บังคับบัญชาและอำนาจเงิน
ฉะนั้นเรื่องของวงการตุลาการ
ระดับผู้พิพากษาลงมาถึงเรื่องของตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนเป็นเรื่องเดียวกันครับ

เหตุการณ์ครั้งนี้เราต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นยังไง
แต่หวังว่าการยิงตัวเองของท่านคณากรเพียรชนะ ไม่สูญเปล่า
ถึงแม้ว่าท่านไม่เสียชีวิตอย่างที่ท่านต้องการ
แต่คนก็ ชื่นชมกับสิ่งที่ท่านต่อสู้
ผมจะปิดท้ายด้วยกรอนบทหนึ่งที่เขียนถึงท่านผู้พิพากษาคณากร วันแรกที่รู้ข่าว
วันแรกที่รู้ข่าวนั้น ข่าวมาบอกว่าท่านเสียชีวิต
กรอนบทนี้เขียนขึ้นในวันแรกว่า ความยุติธรรมมีค่ากว่าชีวิต
ความจริงความถูกผิดบิดไม่ได้
คำพิพากษาต้องเที่ยงธรรมดำรงไว้ ถ้าไม่ใช่ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
สะเทือนใจไปทั่วทั้งวงการ ว่าอำนาจมิอาจต้านความมุ่งมั่น
เธอทำสิ่งเป็นประจักษ์หลักประกัน ด้วยยอมทำวิสามัญชีวิตเธอ
แด่ท่านผู้พิพากษาผู้พิพากษาคณากรเพียรชนะและนี่คือ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะครับ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนวงการตุลาการและวงการศาลด้วยนะฮะ
รวมถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของประชาชนต่อเรื่องของระบบยุติธรรมด้วยนะครับ